รู้ไหมว่าพระเป็นใคร อ๋อไม่รู้อะ อันนี้คือมากุญแจรถ อ๋อลื้อกระเป๋า มาลื้อกระเป๋า
เองด้วย ได้กุญแจรถไปละ